พี่โกยอ้าววิ่งหนีจีวอนบินนะ
โอ้โหแม่ ร้อนถึงใครล่ะหมอปลาสิครับ
นอกจากปราบสัมภเวสีแล้วเนี่ยยังปราบพระนอกรีดด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องของเรื่องคือชาวบ้านเนี่ยเอาภาพมาให้ดูฮะ
เป็นภาพของผู้ชายแต่งกายคล้ายพระไม่ใช่สิแต่งกายเป็นคารวาส
แล้วออกไปเที่ยวแต่หน้าตาคนนี้เหมือนพระเหมือนพระดังเลยแหละ
ทีนี้บุกไปถึงวัดเลยปรากฏหลวงพี่แกหนีเผ่นแนบเลยครับ ไปคุยกุฏิหลวงพ่อเจ้าว่า หลวงพี่เรื่องราวเป็นไงเรื่องจริงเป็นยังไงครับหลวงพี่ ไม่หลวงพี่บอกเบื้องต้น
ที่เห็นคือพระมหาวิชัยธรรมวิชโยครับเป็นพระลูกวัดอาวุธวิกาศิตารามในซอยจรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบสองเขตบางพลัดในกทม
โอ้โหหลวงพี่แกฝ่าวงล้อมนักข่าวเลยหลังจากเห็นว่าหมอปลาก็มาด้วย
บุกเข้ามาที่กุฏิเพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริงครับ
ต้นเหตุเนี่ยมาจากมีคนเอาภาพถ่ายผู้ชายคนหนึ่งหน้าคล้ายพระมหาวิชัยเลยแหละนี่นี่นี่
แล้วใส่หูฟังด้วยฮะ ไปโผล่อยู่เหมือนจะนั่งกินข้าวดื่มอะไรอยู่ไม่รู้นะฮะ ครับ
ตามสถานบันเทิงยามค่ำคืนจะว่ามาบินทบาทรอบดึกก็ไม่น่าจะใช่
ดื่มเหล้าเคล้าศรีกาสบายใจเลยแต่พระมหาวิชัยหนีออกจากกุฏิ
อ้างว่าให้ไปคุยที่กุฏิเจ้าอาวาส นักข่าวก็เอกใจครับวิ่งไปดักหลังวัด
ซึ่งมีประตูที่ทะลุจากกุฏิเจ้าอาวาสได้ ชาวบ้านระแวกนั้นบอกแบบนี้
เห็นพระสงฆ์เนี่ยวิ่งมาที่อู่แท็กซี่กะจะเรียกแท็กซี่ไปส่งนอกวัดเลยครับ
แต่โดนดักไว้ได้ฮะนี่หมอปลากับนักข่าวมาดักไว้ได้ทัน
ก็เลยถามถึงภาพดังกล่าวว่าหลวงพี่ยอมรับไหมใช่หลวงพี่ไหมเนี่ย
พระมหาวิชัยอ้างว่าเป็นภาพตัวเองเมื่อยี่สิบปีก่อน
ฟังดี คุณผู้ชมเขาบอกเป็น ภาพตัว เองเมื่อยี่สิบ ปีก่อนใครบอกใครบอกติดโควิด บอกว่า ติดโควิดทั้งวัด
และเป็นภาพที่ถูกตัดต่อขึ้นจากเพื่อนพระที่ไม่หวังดี
เพราะผิดใจกันเอ้าสรุปใช่ใช่หลวงพี่ไหมเนี่ย
สรุปโดนตัดต่อหรือว่าเป็นรูปหลวงพี่จริง
เรื่องนี้ครับทั้งหมอปลาทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์แล้วก็นักข่าว
ยิงคำถามรัวยิงไม่หยุดเลย
พระมหาวิชัยก็พยายามชี้แจงไปชี้แจงมาสับสนวกวนไปหมด
มีภาพหนึ่งครับท่านใส่ชุดคุย ก็อ้างว่าเป็นภาพตอนรับปริญญา
ท่านยืนยันนะว่าถูกพระในวัดรูปหนึ่งเนี่ย
กลั่นแกล้งวอนขอความเป็นธรรมด้วยครับ
แต่สุดท้ายท่านบอก อะ ไหนก็ถามกันมาขนาดนี้แล้วมากดดันท่านขนาดนี้ยอมศึกก็ได้
จะได้จบจบปัญหาไป แล้วท่านก็เดินไปเดินมาครับ คือไม่ยอมรับ
เป็นตัวเองแต่ยอมศึก เออ แต่ยอมศึก แต่ก็บอกนะมีช่วงหนึ่ง
บอกอ๋อเป็นภาพเก่าแล้ว เออภาพเมื่อยี่สิบปีก่อน โอ้งงเนาะ
ท่านก็ลุกลี้ลุกลนที่ปิดนี้ไม่ได้กลัวโควิดนะท่าทางแล้วอะ ไม่อยากให้เห็นหน้ามั้งฮะ ไปดูตอนนั้นหน่อยครับ กลัวอะไรคะ อ๋อ ค่ะ วิ่งพี่สึกแล้ว ไม่คือวิ่งเนี่ยเพราะเราตกใจ ก็ เนี่ยไม่ตกใจไงหนึ่งสองสามสี่ห้า ตกใจก็เลยวิ่ง เอางี้เดี๋ยวหลวงพ่อบอกว่าภาพนั้นตัดต่อใช่ไหมขอดูภาพตัดต่อนะ กี่ปีอันนี้ภาพตัดต่อไหม ตัดต่อเอางี้หลวงพี่พร้อมพิสูจน์ไหม ดูภาพตัดต่อ ใช่
เดี๋ยวส่งไปพิสูจน์หลักฐาน พร้อมไหมเออ
เอาผมขอแค่นี้เองถ้าคิดว่าตัดต่อพร้อมไหมพร้อมพิสูจน์ไหมแล้วก็
ก็ได้ ยินดีนะหลวงหลวงพี่ยินดีนะ
แต่โยมโยมอย่าลืมนะอัตมาเนี่ยไม่มีภาพพวกนี้
ไม่อันนี้ใช่คนเดียวกับ ใช่ไหมอันนี้ ไม่ใช่
รูปหน้ารูปหน้าอาตมาคือโยมอาตมาศึกไปยี่สิบปีฟังนะ
รูปกินเล่นเที่ยวมันมีเยอะ

ตอบทีละคำถามยืนยันว่าเป็นตัวเองไหมเออ ไม่ใช่

นะ อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อ ใช่

หน้าเราใช่หน้าเรา ไปใช้รูปหลวงพี่ไหม

ใช่รถหลวงพี่ไหม ทำไมถึงไม่ใช่อะยืนยัน ไม่ใช่

ศึกไปยี่สิบปีโยมคิดว่าโยมทำอะไรมาบ้าง
เคยเที่ยวเคยเที่ยวไอ้นี่ป่ะ

พี่เบิร์ตถ้าท่านถามสวนกลับพี่ถามว่าไปเที่ยวซ่องป่ะ
พี่จะตอบว่าไง เออ ไม่เคย ไม่เคยใช่ไหม
ดูเสียงดิไม่เคย
ดอมแล้วนี่ใช่ดอมไหม เออไม่ใช่
ไม่ใช่ สรุปใช่ไม่ใช่อะ เออ เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้ยินไหมท่านตอบแบบเนี้ย
ก็เลยงงว่าเอ้าแล้วรูปที่เขาเปิดให้ดูเนี่ยใช่ท่านหรือเปล่า
แต่ท่านก็พยายามอธิบายนะท่านศึกไปยี่สิบปีแล้ว
รูปตอนไปเที่ยวมันก็มีบ้างไปซ่องไหมถามนักข่าวด้วยนะ
เนี่ยนักข่าวผู้ชายเนี่ยเคยไปซ่องเปล่า นักข่าวก็ตอบไม่เคยไม่เคย
แต่ท่านตอบเนี่ยท่านไปท่านเคยไป เออก็ไม่รู้นะไม่รู้สรุปใช่ท่านหรือเปล่า
สุดท้ายทั้งตำรวจและวัยยาวัชกรซึ่งเป็นทนายความของวัดพอรู้ข่าวแบบนี้
ครับรีบเลยเดินทางเข้ามาช่วยเจรจา สรุปว่ายังไง
หลังจากนี้นะจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงก่อนครับ
เนื่องจากก่อนอันนี้ไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนเรื่องนี้มาก่อน
แล้วก็ไม่เคยเห็นหลักฐานใดๆมาก่อนด้วย ยืนยันว่าไม่ได้ปกป้องพระมหาวิชัยแต่อย่างใด
ส่วนทนายภัยศาลบอกว่าหลังจากที่พูดคุยกับวัยวัชกรของวัด
ก็ทราบว่าเดี๋ยวเขาจะใช้เวลาสอบสวนข้อได้จริงประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันครับ
ระหว่างนี้ทนายภัยศาลจะส่งรูปไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
หลังจากที่พระมหาวิชัยอ้างว่าเป็นรูปตัดต่อ
ถ้าหากผลพิสูจน์ออกมาแล้วพบว่าไอ้ภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อเป็นภาพจริงนะ
พระมหาวิชัยยืนยันจะยอมศึกทันทีครับ
ดูหน้าดูคุณผู้ชมลองดูนะว่าเหมือนไหม

แล้วทำไงจะสแครปแผ่นเหรอ